คุณผู้ชมครับการลงพื้นที่ที่อำเภอเสนา
จังหวัดพระนครสิทธิยาในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เรายังได้พูดคุยกับทางผู้บริหารไทยรัฐ
ถึงโครงการในการช่วยเหลือดูแลประชาชน
และที่สำคัญนะครับพูดคุยกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่าง
ในการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด
เราไปติดตามเรื่องของการดูแลประชาชน
และแนวทางการแก้ปัญหากันครับ
คุณผู้ชมได้เห็นกิจกรรมที่ไทยรัฐของเรา
เดินทางลงพื้นที่ในการช่วยเหลือประชาชนแล้วนะครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน

ภาคส่วนจริงนะครับแล้วก็ประชาชนยังคงรอคอยความช่วยเหลือ
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุทธกภัย

ดังนั้นในช่วงนี้เราพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เริ่มต้นจากท่านแรกนะครับคุณวัชระวัชรพล
ท่านต่อมานะครับพันโทนัทชัยปาโมกนะครับ
ผู้บังคับกองพันฐานม้าที่ ยี่สิบเจ็ด รักษาพระองค์นะครับ
แล้วก็อีกท่านนะครับท่านอัชยุทธ์อเนกลาภนะครับ
รองนายกเทศมนตรีตำบลหัวเวียงจังหวัดพระนครสุธิยา

ในการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนแบบนี้นะครับ

แจกถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัย
ที่ตำบลบ้านกระทุ่มอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พูดถึงที่มาของการจัดกิจกรรมนี้หน่อยค่ะ
ก็เราคิดว่าเราเราเห็นจากข่าวนะครับ
แล้วก็ หลายพื้นที่ ได้รับความเดือดร้อน

ครับทางเราก็เลย คิดว่า

เป็นที่แรกที่เรามาลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือประชาชน
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ได้สั่งการให้ มีแผนที่จะช่วยในระยะยาว
แล้วก็พื้นที่อื่นๆอีกต่อไป

การลงพื้นที่ครั้งนี้และการที่ได้เห็นสื่อในการทำหน้าที่
ซึ่งนอกจากพวกเรามาทำข่าวกันอยู่แล้ว
หลายพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วม

คือความจริงเป็นปณิธานของท่านผอ.กัมพล

ที่ท่านกล่าวตลอดเวลานะครับว่า
ไทยรัฐอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน
เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเราต้องตอบแทนประชาชนนะครับ
ซึ่งเราก็คิดว่านี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ แสดง จุดประสงค์ตรงนั้น
แล้วเราก็ลงพื้นที่เพื่อมาตอบแทน ครับ

ใช่ค่ะ พูดถึงการลงพื้นที่ครั้งนี้ช่วยเหลือชาวบ้านครั้งนี้เนี่ยนะคะ

ว่าเราต้องช่วยพี่น้องเพราะว่า รอบที่แล้วตั้งแต่ปีห้าสี่
เราก็มีการ ออกไปช่วยพี่น้องในพื้นที่นะครับ
และยิ่งย้อนไปกว่านั้น ก็มีสมัยก่อนที่ที่น้ำท่วมหรือจะว่าเป็นภัยหนาวภัยอะไรต่างๆ

ถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะวันนี้เราลงมาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เดือดร้อนประสบภัย
ถามท่านรองนายกก่อนครับพื้นที่ตรงนี้เดือดร้อนขนาดไหนครับที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ฮะ
ในพื้นที่ตำบลบ้านกระทุ่มเราเนี่ยครับในเขตเทศบาลหูเวียงมีอยู่สองตำบลคือบ้านกระทุ่มและหูเวียง
ที่ประสบภัยเนี่ยตอนนี้น้ำเนี่ยท่วมล้นตลิ่งเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โหครับ

ได้มีการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราก็ต้อง สื่อถึงเลย
ว่าประมาณตั้งแต่จังหวัด อำเภอ ครับ
แล้วก็มาถึงในท้องถิ่น นะครับ ค่ะ
ทางอำเภอเนี่ยเขาก็ได้มีแผนการรับน้ำอยู่แล้วนะครับ

ทาง ท่านนายกและผมเนี่ยก็ได้สั่งการให้ทางหน่วยงาน

ไม่ว่าจะเป็นด้านของสาธารณสุขแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนะครับ
แล้วก็ในด้านของ ความปลอดภัย ของป้องกันนะครับครับ
ก็ออกดูแลประชาชนอยู่ร่วมกับทางโรงพยาบาลสุขภาพตำบลนะครับครับ
ออกไปเยี่ยมผู้ป่วยผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะหาที่เก็บ ของ

เช่นรถ ควรไปอยู่ตรงไหนนะครับครับ
ถ้าสถานการณ์มาจนเท่ากับปี
ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าถึงนะครับครับ
คิดไม่อยากให้ถึง ไม่อยากให้ถึง
ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะประชาชนต้องการความช่วยเหลือด้านใดเป็นพิเศษมากที่สุดฮะ
ก็คงเป็นด้านอุปโภคบริโภคนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือน้ำ ครับ
น้ำก็มีความสำคัญเพราะว่าการใช้น้ำประปาเนี่ยบางบ้านก็ใช้ไม่ได้
เพราะว่าน้ำจะท่วม มิเตอร์บางทีการจ่ายประปาของเราเนี่ยมีทั้งระบบบนดินและผิวดิน ค่ะ ครับ
บนดินและใต้ดินนะครับ ก็ก็ก็จะใช้ลำบากหน่อยเรื่องน้ำ ค่ะ
ส่วนอาหารการกินเนี่ยก็การจะสัญจรไปซื้อ ลำบากต้องพาย เรือไป ครับ อื
ชาวบ้านออกมาจากข้างในบอกว่าน้ำสองเมตรกว่า เกือบท่วมชั้นชั้นลอยของเขาแล้วนะครับ
แล้วก็สิ่งของที่บอกว่าเป็นสิ่งของยางชีพนี่สำคัญมาก
คุณวัชระฮะเมื่อกี้ในถุงยางชีพเนี่ยมีอุปกรณ์สำคัญอะไรเยอะแยะไหมฮะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง รวมถึงเอ่อยาสามัญ ขั้นพื้นฐาน ครับ
ที่ต้องใช้กับสถานการณ์แบบนี้
ดังนั้นคุณวัชราบอกเรื่องของหยูกยาสำคัญ
เพราะว่าท่านรองนายกครับอย่างที่ท่านรองบอกเมื่อกี้มีทั้งคนที่เครียด
เครียดนี่สุขภาพใจนะฮะเรื่องสุขภาพใจและสุขภาพกาย
การเข้าไปดูแลประชาชนในเรื่องของสุขภาพเหล่านี้ดูแลกันยังไงครับ ครับ
ก็ในส่วนด้านด้านสุขภาพเนี่ยนะครับ ทางเทศบาลเนี่ยมีทางของพยาบาลวิชาชีพ
ครับ นะครับ คอยออกที่จะเยี่ยม ผู้ประสบภัยนะครับ ในช่วงแรกเราก็จะเน้นไปทางด้านของผู้พิการก่อน ครับ อืม
นะครับแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้สูงอายุที่อายุ แปดสิบ นะครับ ครับ
ก็ ออกออกไปเนี่ยช่วยเหลือเรื่องของนำยา นำ คุณท่านพยาบาลไปตรวจสุขภาพ ครับ

แล้วก็ร่วมกับทางโรงพยาบาลสุขภาพตำบลนะครับ ของตำบลบ้านกระทุ่ม
ก็จะออกเป็นทีมกันไป

ผู้พันดูแลพื้นที่ แล้วก็หน่วยความมั่นคงหน่วยทหาร

ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงฮะท่าน

ครับก็ถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ประกาศเป็น พื้นที่ประสบอุทกภัยแล้ว

คืออำเภอบางบานอำเภอเสนา

สุดท้ายก็คืออำเภอพระนครศรีอยุธยา
ในส่วนของจังหวัดเนี่ยได้ประกาศให้อำเภอเสนา
เป็นพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุทกภัยกรณีฉุกเฉิน

ทางองค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น
นะครับดำเนินการช่วยเหลือเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอน
ครับ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นของการเตรียมการ
ขั้นเตรียมการเนี่ย เมื่อเราได้รับการแจ้งเตือน
จากกรมชลประทานในการระบายน้ำ
ท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับตั้งแต่แปด หกร้อยขึ้นไป

คือจับตามองตั้งแต่ตอนนั้นที่ชัยนาฏเลยใช่ไหมว่าจะมาถึงอายุทยายังไงบ้าง
ครับก็มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสถานีวิทยุชุมชนเสียงตามสาย
เตรียมรับมือกับกับภาวะน้ำล้นตลิ่ง
ครับ นะครับในในในส่วนของ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนที่อยู่ริม ริมตลิ่งแม่น้ำน้อย ในส่วนพื้นที่ชั้นในเข้า ครับ
ร่วมกับทางอำเภอนะครับในการวางแผนในการ ให้ความช่วยเหลือ
ในกรณีที่ไม่สามารถอยู่ในบ้านเรือนได้แล้ว นะครับรวมถึงทหาร อืมครับ
ก็ได้ไปช่วยในการขนยก สิ่งของที่ มีค่านะครับขึ้นบนที่สูง ค่ะ ครับ
แต่ละพื้นที่นะครับอย่างก็จะมีกำลังพลอยู่ หนึ่งกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อย
ในพื้นที่ไหนที่ประสบเป็นเขตช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน
ก็จะได้ ได้เพิ่มกำลังพลมาอีกหนึ่งกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย
ในขั้นตอนที่สองจะเป็นขั้นตอนของการช่วยเหลือเมื่อ เกิดอุทกภัยขึ้น
ในส่วนนี้ก็จะช่วยเหลือในการ เข้าไปทำคันกั้นน้ำต่างๆ
เพื่อเพื่อไม่ให้น้ำล้นเข้ามาในพื้นที่การเกษตรที่สำคัญ
หรือสถานที่ราชการหรือ ที่เป็น พื้นที่สำคัญต่างๆวัดโรงเรียนพวกนี้
แล้วก็ในส่วนของการ ร่วมกับทางภาคเอกชน
นะครับองค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ ชาวบ้านเนี่ยก็ได้ร่วมกัน
มอบถุงยางชีพนะครับให้กับผู้ที่เดือดร้อน
รวมถึงการ เข้าไปดูแลเรื่องความปลอดภัย
ในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนของการฟื้นฟูเนี่ย
ก็จะเข้าไปช่วยในการซ่อมแซมนะครับบ้านที่ชำรุดเสียหาย

ณตอนนี้ชาวบ้านเขายังมีความกังวลเรื่องอะไรอยู่บ้างไหมคะ
ณตอนนี้ที่เท่าที่สอบถามชาวบ้านก็จะเป็นพวกสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับ
แล้วก็ปริมาณน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้น
ในส่วนสุดท้ายที่ชาวบ้านกังวลก็คงเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ในชีวิตทรัพย์สิน นะครับที่บางบางท่านเนี่ยอาจจะ ต้องอพยพย้ายออกไป ค่ะ
เนื่องจากน้ำถึงพื้นนอนไม่ได้แล้ว
ก็จะมีความกังวลเรื่องทรัพย์สินที่อยู่ในบ้าน
ตรงนี้ทหารมีการจัดเจ้าที่มาดูแลนะครับเรื่องเรื่องความปลอดภัยของทรัพย์สินให้
หากมีประชาชนท่านใดนะครับที่ได้รับความเดือดร้อน
สามารถเข้าไปแจ้งนะครับ ที่หน่วยทหารในพื้นที่ได้ในทันที
หรือ ถ้า จะผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
หรือจะไปที่ศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอหรือจังหวัดก็ได้
เราพร้อมมีกำลังพลนะครับยุทโธปกรณ์นะครับในการพร้อมให้ความช่วยเหลือ
ทั้งในด้านการอพยพนะครับการเข้าไปช่วยยกของไปทำสะพาน
ก็มีความพร้อมนะครับมีความพร้อมที่จะให้ ความช่วยเหลือ ค่ะ
ถามเลยไปถึงในอนาคตหน่อย
ถ้าน้ำลดสร้างความมั่นใจในการดูแลประชาชนหลังน้ำลดหน่อยครับ
ทางเทศบาลเนี่ยก็มีแผนอยู่แล้วครับครับ
เพราะว่าก็ต้องร่วมกับอำเภออีกนะครับ
ในการที่จะเยียวยาผู้ประสบภัย

มีเรื่องเกี่ยวกับปลั๊กไฟที่เราที่น้ำท่วมบ้าน

มิเตอร์ไฟแจ้งของการไฟฟ้าต้อง มาขยับขึ้นครับ
น้ำไฟ สาธารณูปโภค ขยับลง
แล้วก็ปลาปลาเมื่อเวลาน้ำลงก็ต้องจ่ายได้เป็นปกติ
นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
นะครับก็ต้องเข้ามาดูกันแลกันอีกทีหนึ่ง
สุดท้ายนะคะ อยากให้คุณวัชระพูดถึงการให้กำลังใจ

รวมถึงกิจกรรมของทางไทยรัฐ
ในการที่จะกลับคืนสู่สังคม ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตครับ

ในฐานะ หน่วยงานที่เป็นหน่วยสนับสนุน
และเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือชุมชน

ก็อยากจะบอกว่า ภัยน้ำท่วม
ก็เป็นอย่างที่ท่านรองว่านะครับว่า
ตรงนี้เนี่ยโดนกันทุกปีอำเภอเสนาหรืออยุธยาก็ตาม
ก็คิดว่า ประชาชนทุกคนก็ต้องมีกำลังใจที่ดีเป็นอย่างแรกนะครับ
ที่จะสู้นะครับแล้วก็ ทางเราเนี่ย ทางไทยรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหรือไทยรัฐทีวีหรือไทยรัฐออนไลน์เองก็ดีเนี่ย
ให้คำสัญญาว่าเราจะอยู่เคียงข้างประชาชนอยู่แล้ว แล้วเราก็จะมาช่วยพี่น้องนะครับ
ในรอบต่อๆไปเราก็จะไปอาจจะมีโอกาสได้ไปที่อำเภออื่นตำบลอื่นนะครับครับ
แล้วถ้ารวมไปถึงในอนาคตถ้าไม่ใช่แต่ภัยน้ำท่วมในรอบนี้นะครับ
ถ้าในในในอนาคตพี่น้องประชาชนคนไทยประสบภัยอะไรก็ตาม
ไทยรัฐก็พร้อมจะยืนเคียงข้างประชาชนนะครับตลอดไปขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกหน่วยงานจริงนะครับเพราะเราได้เห็นความเดือดร้อนประชาชน
เราพูดกับประชาชนพูดคุยเปิดอกกับเขาแล้วนะฮะ
ถึงความเดือดร้อนแล้วก็ความรู้สึกที่มีหน่วยงานต่างเข้ามาช่วยเหลือดูแล
ตอนนี้เรากำลังพูดคุยกับหน่วยงานต่างๆที่มาดูแลประชาชนจริงๆต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับพันโทณัฐชัยปาโมกผู้บังคับกองพันฐานมาที่ ยี่สิบเจ็ด รักษาพระองค์นะครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลหัวเวียงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านอัจฉยุทธอเนกลาภด้วยขอบคุณครับ